สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้สภาพอากาศที่น่าเป็นห่วงคือพื้นที่ภาคใต้
ฝนตกชุกร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
อิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดพาเอาความชื้นเข้ามาเป็นฝนในภาคใต้
ฝนอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวัน
ช่วงนี้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
อ่าวไทยตอนล่างจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้ทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสิบถึงหกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่กองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้วันนี้
กรมอุตุนิยมวิทยามีการคาดการณ์ว่าในพื้นที่ภาคใต้
ถ้าจุดไหนไม่มีฝนอย่างเช่นที่จังหวัดกระบี่
ดัชนีความร้อนอาจจะพุ่งทะลุห้าสิบองศา
ส่วนที่บางนากรุงเทพและจังหวัดชลบุรีอาจจะสูงมากกว่า ห้าสิบ องศาเช่นเดียวกัน
กรุงเทพมหานครอากาศร้อนจัดฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่เป็นช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ
วันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปในพื้นที่ภาคใต้
ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางด้วยนะคะ
๑๒วันถ้าคุณอยากไปที่ศาสตร์คุณต้องตรวจสอบเวลาก่อนที่ต้องการ